ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ที่ขอนแก่นขวัญภาวะ
จู่มีผู้ชายแปลกหน้าปีนเข้าไปในบ้าน

ถามว่ามาทำไมเขาบอกว่าขอหลบตำรวจแป๊บเดียว

นี่ฮะสาวภาวะหนุ่มนิรนามย่องเข้าไปบ้านกลางดึก

ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบปีได้คุณผู้ชม
รูปร่างผอมบุกรุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง

คุณผู้ชมดูนะในวงกลมสีแดงไปแล้ว
ไปแล้วทำท่าเป็นนั่งนั่งลุกลี้ลุกลนยังไงพี่กล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในตำบลน้ำอ้อม
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะฮะไปนั่งแล้วก็ไปนอนอยู่ในบ้านอย่างสบายใจเฉิบตอนแรกไปที่หน้าบ้านก่อนสักพักเข้าไปอยู่หน้าบ้านในห้องนอนหน้าห้องนอนแล้วฮะผู้เสียหายก็นำคลิปนี้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก เตือนภัยแล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะ
กันหน่อยนะครับนะเรื่องนี้มีที่มาที่ไปนักข่าวเนี่ยไปคุยกันกับผู้หญิงที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์
ก็คือนางสาวชะลาลัยสะตะอายุสามสิบสามปีก็บอกว่าอยู่บ้านนี้คนเดียวกับหมาห้าตัว
สามีทำงานอยู่กรุงเทพคืนเกิดเหตุตื่นมาตอนตีหนึ่งได้ยินเสียงหมาเห่าเหมือนมีใครเข้ามา
เธอไม่กล้าไปดูก็เลยโทรหาเพื่อนเพื่อนมาถึงหน้าบ้านเธอก็เลยรวบรวมความกล้าถือมีดป้องกันตัวหนึ่งเล่ม
เปิดประตูห้องนอนออกมาโอ้โหไปจ่ายไปเจอผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมนอนอยู่ที่บริเวณหน้าประตูห้องนอน
เธอตกใจมากก็เลยวิ่งหนีนะฮะวิ่งหนีแล้วก็ปีนกำแพงออกไปหาเพื่อนครับ
เขาเอาหูเอียงฟังเราตั้งนานแล้วว่าเราตื่นหรือยัง

ไปอย่างนี้อย่างนี้เรากลัวไงเราก็เปิดประตูออก

เราก็ต้องกลัวนอนหลับตื่นเนอะใช่ไหม

แล้วหมาก็หมามันก็กลัวเหมือนกัน
ตอนนี้ระแวงไปหมดเลยขนาดหมาก็ยังระแวง
เห็นคนที่คุมผ้าคุมอะไรมามันจะระแวงเหมือนกัน

เขาบอกว่าเขาต้องการมาหลบตำรวจ
สุดท้ายนั้นถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้นะแล้วก็หนีไป
แต่ว่าเขากลัวไงก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความเอาไว้เพราะว่าไม่รู้ว่า
อนาคตจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
คือหลบตำรวจแบบนี้เจ้าของบ้านจะเรียกตำรวจมาเรียกมารับเอานะคะ นั่นสิครับ